ช่วงนี้ไปดูความคืบหน้าในคดีกรณีบ้านแก๊งโซฟาแดงบ้านบางบัวทองกันหน่อยนะคะ
มีอยู่สองคดีนะคือมีคดีลาลาเบลกับพริตตี้เดียว
มีความคืบหน้ามาในแง่กรณีของคดีพริตตี้เดียนะคะ
เพราะว่าแก๊งบ้านบางบัวทองเนี่ยไปแจ้งความกลับเอาผิดพริตตี้เดียในข้อหารักทรัพย์ค่ะ
เมื่อวานนี้นายนาธีสถิตพงศ์สถาพรหรือว่าตีนะคะ
แล้วก็นายชัยพล

นางสาวพิกุณฑองบุญภาหรือเฟิร์สสามคนนี้เดินทางไป
ที่สพบางบัวทองแจ้งความกลับนางสาวเดียในข้อหารักทรัพย์
ทรัพย์ที่ว่าคือผ้าห่มของนายตีค่ะ
ที่เธอเอามาแจ้งความที่ว่ามีคราบอสุจิอะนะ
โดยตอนนี้มีการแจ้งความแล้วแล้วก็ทางทนายความเองก็บอกว่า
จะเตรียมหลักฐานเอาไว้ต่อสู้คดีด้วย
ทีนี้พอแจ้งความเสร็จนายตีก็ยืนยันกับทีมข่าวนะคะว่า
เขาไม่ได้ลวนลามไม่ได้กระทำอนาจารย์อะไรเดียเลยจริง
ดูจากคลิปก็น่าจะเห็นได้ว่าเขานอนอยู่เฉย
มีแต่พริตตี้เดียนี่แหละที่ออกมานั่งคร่อมบนตัวเขา

เขาเนี่ยเผลอจะถูกลวนลามซะมากกว่าหรือเปล่า
เขาก็ว่าอย่างนั้นนะคะทีนี้เขาบอกว่า
ช่วงที่เขาหลับไปเนี่ยพริตตี้เดียทำอะไรบ้างเขาก็ไม่รู้
แล้ววันจัดงานปาร์ตี้เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเดียขึ้นไปอยู่ชั้นสองได้ยังไง
เพราะเขาเมาหลับไปตั้งนานแล้ว
โดยที่อ้างบอกว่าตื่นมาแล้วอยู่ในสภาพไม่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยตีบอกเลยนะคะว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าเขาเป็นคนไปปลุกเดียเองคนที่ปลุกเดียให้ตื่นคือเขา
แล้วตอนนั้นเขากล้ายืนยันเลยว่าเดียใส่เสื้อผ้าครบอยู่ทุกอย่าง
โดยเขาบอกว่าไม่ได้กังวลเรื่องคดีอะไรนะคะ
เพราะว่าหลักฐานเนี่ยเขามีคลิปอีกเยอะเลยค่ะ
มีหลักฐานอีกเยอะมีหลักฐานเด็ดอีกมาก

เตรียมฟ้องกลับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมด้วยนะคะ

หักล้างข้อกล่าวหาในชั้นศาลได้
ส่วนกระแสสังคมที่ถูกโจมตีในขณะนี้
ก็น่าจะเงิบกันไปเป็นแถวเหมือนกันถ้าเห็น
หลังจากนี้เราจะมีการโชว์หลักฐานอะไรเพิ่มเติมอีกไหมพี่

มีมี มีเยอะไหม ก็
แต่ว่าเดี๋ยวที่ปล่อยมาน่าจะมีมี
แหละนิดหน่อย หลังจากนี้เตรียมจะฟ้องกลับ

พี่อัดครับบอกตรงนี้เลยอย่าทิ้งน้องเดียนะ

โอ้โหมีการขู่นะใช่พี่อัดคือพี่อัจฉริยะ

ไปก็ไปให้สุดช่วยให้สุดทางว่าอย่างนี้
ดูความเคลื่อนไหวที่สนบุคโลกันหน่อยนะฮะ
มีหนึ่งบุคคลขออนุญาตเป็นนามสมมุติ

เดินทางมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน

ชื่อว่าน้องวาวาสักประมาณเที่ยงไปกินข้าว
จนอยู่ถึงสักบ่ายสอง
ยืนยันว่าตอนนั้นวันนั้นตัวเองกับแฟนสาวไม่ได้เมาไม่ได้ดื่มสุรานะครับ

ซึ่งบรรยากาศระหว่างที่อยู่ในบ้านก็เห็นน้ำอุ่นกับลาลาเบลนั้น

นั้นน้องวาวาเองก็เป็นพริตตี้เช่นเดียวกัน
แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดที่จะไปต้องขึ้นคร่อมตามในคลิปนี้

นะครับพนักงานสอบสวนบอกว่าได้มีการสอบประคำในรุ้งแล้ว
ฐานะเป็นพยานรอบที่สองก็สอบไปแล้วเพื่อรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเท่านั้น
เนื่องจากว่าได้ไปร่วมปาร์ตี้วันเกิดเหตุ
ต้องการจะรวบรวมหลักฐานว่าตัวเขาเองไปเชื่อมโยงหรือว่าเกี่ยวข้องอย่างไรกับลาลาเบล
เรื่องต้นไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดกับในรุ้งต้องการแค่สอบปากคำ
หากพบว่าเข้าข่ายทำผิดร่วมก็จะแจ้งข้อหาทันที
แล้วก็นอกจากนี้ยังได้นัดพริตตี้สาวพยานอีกรายหนึ่งมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ซึ่งต่อมานะคะนางสาวเดียอันนี้เป็นเดียที่เป็นโมเดลลิ่งแล้วนะ
โมเดลลิ่งเดียที่เป็นคนส่งทั้งลาลาเบลแล้วก็พริตตี้เดียไปที่บ้านหลังนั้นเนี่ย
ก็เดินทางเข้าพบพันธ์ตำรวจเอกนำเกียรติธีรโรจนพงศ์
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดให้ปากคำนะคะ
สอบปากคำกันอยู่นานกว่าสองชั่วโมงค่ะ
สอบสวนเสร็จนางสาวเดียออกมาเปิดใจนะคะบอกว่า
เขาก็รู้จักกับบ้านแก๊งบางบัวทองเนี่ยมาประมาณปีกว่าแล้ว
ก็ส่งน้องพริตตี้ไปนะคะแต่ว่าก็ไม่เคยมีใครมาร้องเรียน
มาฟ้องหรือมารายงานว่าถูกลวนลามหรือว่าเกิดเหตุอะไรไม่ดี
ถามว่ากังวลไหมว่าจะถูกติดร่างแหไปเป็นการมีส่วนร่วม
กระทำอนาจารย์หรืออะไรใดทั้งคดีของเดียแล้วก็ของลาลาเบล
เขาบอกเขาไม่ติดใจเพราะเขาไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลย
เรื่องนี้ก็ต้องตามกันต่อเพราะว่าคงจะมีการฟ้องกันกลับไปกลับมาแบบนี้นะฮะ